ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วยกันดูภาพนี้หน่อยนะฮะเป็นภาพถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ
แต่เราไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านภาพถ่ายแล้วก็ช่างภาพแล้ว
เพื่อให้วิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มีชาวบ้านเนี่ยเขาไปถ่ายภาพของพระรูปหนึ่งนะฮะ
ท่านเป็นพระลูกวัดวัดเวลุวนาราม
หรือว่าวัดบ้านไผ่อยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
นี่เห็นไหมฮะเป็นร้านวัสดุก่อสร้าง

อ่าญาติโยมก็ทำบุญมาบุรณะแล้วก็ซ่อมแซมวัด

คือลูกศิษย์ที่มาด้วยก็เกรงว่าเดี๋ยวจะแม่ให้มีหลักฐานหน่อยว่ามาซื้อของจริง
ก็เลยถ่ายภาพหลวงพ่อท่านไว้
พอมาดูอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ
เหมือนนี่มีขาอีกสองขาเพิ่มมา
แต่ถ้าดูแบบนี้เผินก็เหมือนเป็นแค่ภาพซ้อนหรือเปล่า

แต่บางคนเห็นไปเขาก็เชื่อใช่ไหม
บอกเป็นเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ขนหัวลุกต่างนานานะครับ
เอาฟังทางคนถ่ายภาพก่อนนะครับ

นายลักวงอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าถ่ายภาพนี้เองกับมือ
พระที่อยู่ในรูปในภาพเนี่ยฮะ

เป็นพระลูกวัดบ้านไผ่นะครับ
ตอนนั้นมีผู้บริจาคทำบุญให้เงินมาซื้อสีทาวัด

ก็ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานว่ามาซื้อสีจริงนะครับ

ขาใครโผล่มาจากจีวรหลวงลุง
พอมาดูก็เห็นแบบนี้จริงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางคุณลักวงเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตัดต่อนะ

ท่านบอกว่าตัวท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนถ่ายรูปไว้ตอนนั้น
จนกระทั่งเขาส่งมาให้ดูเนี่ยตัวเองยังขนลุกเลย
เหมือนกับทุกคนที่ได้เห็นภาพ
ท่านบอกท่านไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ถ้าให้ตั้งข้อสังเกตเองเนี่ย
อาจจะเป็นรูปของหลวงปู่บุ้งที่พกติดตัวไปทุกที่หรือเปล่า
เพราะว่าตัวท่านเองก็มีเหรียญของหลวงปู่นะครับ
เป็นอดีตพระที่วัดบ้านไผ่นะครับที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลา
หลวงพี่บ่รู้สึกจังไดเลยบ่ บ่ก็เดินไปธรรมดานี่แหละเนาะ เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะ
ก็คือนายบุญเลิศวันธรรมอายุแปดสิบสองปีแล้วนี่ครับ
ต้องบอกคุณปู่แล้วนะนี่อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ทางอดีตผู้ใหญ่บอกว่าหลวงปู่บุ้งเนี่ยท่านเป็นชาวอุบลราชธานี
มาบวชเป็นพระปรากฏอยู่ที่แถวแถววัดในปัจจุบันนี่แหละนะครับ
ก็คือวัดบ้านไผ่นะฮะนี่รูปหล่อของท่านนะครับ
ปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วนะครับตอนนั้นท่านมาปรากฏ
แล้วชาวบ้านเนี่ยเลื่อมสายศรัทธาก็สร้างวัดบ้านไผ่
หรือวัดเวรุวนารามในปัจจุบันขึ้นแล้วก็นิมนต์หลวงปู่ให้มาจำวัดที่นี่
จนวัดก็มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการก่อสร้างนะครับ
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันแล้วท่านก็มรณภาพไปนะครับ
ฐิของท่านก็ยังบรรจุเอาไว้ที่วัดนะครับ
เราก็ไปถามหลวงลุงสามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ท่านเจ้าวาดบอกไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะ
บอกเอารอบเดียวเมื่อวานเดี๋ยวจะเป็นข่าวแบบขยายไปใหญ่โต
จ้าวาดวัดท่านเลยบอกไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ต้องให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น
เอาทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับร้านถ่ายภาพนะครับร้านบิ๊กโฟโต้
ในตลาดท่าประชุมที่อำเภอศรีมหาโพธินะครับที่ปราจีนบุรี
เราก็ไปสอบถามช่างภาพนะครับช่างภาพเห็นภาพแล้วบอก
ไม่เกี่ยวกับกล้องมือถือหรอกน่าจะเป็นข้อผิดพลาดของโทรศัพท์
หรืออาจจะเป็นการตัดต่อมากกว่า มันน่าจะเป็นการตัดต่อ
หรือแต่งภาพจากการใช้แอปพลิเคชันแอปใดแอปหนึ่ง
ทีนี้ถ้าเกิดเจ้าของกล้องเจ้าของมือถือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตัดต่อ
เขาไม่ได้ใช้แอปอะไรมาแต่งทั้งสิ้นเพื่อจะหลอกลวงใครเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตอนถ่ายภาพเนี่ยมันอาจจะเป็นการเปิดแอปค้างอยู่
แล้วไปใช้กล้องในแอป หรือเปิดกล้องขึ้นมาแล้วมันมีลูกเล่นต่าง
ที่มันค้างแล้วมันซ้อนขึ้นมา พอถ่ายขึ้นมามันก็เลยเป็นอย่างนี้
นี่ฮะ แต่ นับถือท่านเจ้าอาวาสที่วัดเลยนะ ท่านท่านบอกพระลูกวัดอย่างนี้สุดยอดเลย ค่ะ

ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะต่อความยาวสาวความยืดไปอีก คุณผู้ชมคะที่กำแพง